พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์คนขับรถยนต์กับรถจักรยานยนต์ที่เมืองจีน
มีการทะเลาะกันอย่างดุเดือดครับจนอีกฝ่ายนั้นหมดสติอยู่กลางถนนครับ
นี่คือคลิปวิดีโอเหตุการณ์ขณะที่ชายชาวจีนสองรายกำลังมีปากเสียงกันอยู่บนถนนนะครับ
แห่งหนึ่งในประเทศจีนครับซึ่งคาดว่าน่าจะทะเลาะกันเรื่องของการพฤติกรรมของการขับรถ
โดยชายสองรายนี้ยืนทะเลาะกันสักระยะหนึ่งครับมีชายเสื้อน้ำเงินที่คาดว่าน่าจะเป็นคนขับรถยนต์สีดำ
บันดาลโทษะนะครับเริ่มลงมือในการทำร้ายร่างกายคู่กรณี
โดยการใช้ค้อนทุบเข้าที่หัวหลายครั้งจนคู่กรณีนั้นล้มลงไปนอนอยู่กับพื้นถนน
ซึ่งคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นเหตุการณ์ต่างก็เข้าไปห้ามปรามแล้วก็ดึงผู้ก่อเหตุออกมาครับ
และร่วมกันต่อว่าผู้ก่อเหตุพร้อมกับดึงตัวไม่ให้หนีไปไหน
ขณะนี้ยังไม่มีรายงานออกมานะครับว่าการนำตัวผู้ก่อเหตุส่งให้กับตำรวจนำไปดำเนินคดีแล้วหรือไม่
แต่คาดว่าน่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสทีเดียวครับ